อุดรธานีมีเรื่องงงค่ะคุณผู้ชม
จู่รถบรรทุกหกล้อเกิดไฟไหม้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ตำรวจเอ่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเอ่ยบอกว่าก็ไม่รู้จริงนะว่าเกิดจากอะไร
หรือแม้แต่เจ้าของรถคันนี้ ก็ไม่รู้ค่ะว่าเกิดจากอะไร
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำแบบนี้
สักประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ควบคุมเพลิงไว้ได้ สภาพที่เหลือคือเหลือแต่ซากค่ะ
จุดที่รถบรรทุกหกล้อจอดเนี่ยคือเป็นร้านทำโครงเหล็กเต็นท์ผ้าใบในที่เกิดเหตุ
ไปพบรถคันนี้เนี่ยนะคะแล้วห้องโดยสารไฟไหม้เพียบเลย
จุดเกิดเหตุก็คือถนนอดุลยเดชตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีทีนี้
เราไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านเนี่ยก็คือคุณพงเทพแพ้สูงเนินอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าตัวเองเนี่ยปิด ร้านเนี่ยตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์และแล้วไปพักอาศัย อยู่บ้าน อีกหลัง หนึ่งคิดว่าประมาณ ห้าสามครับ ก็ อาจจะ ทำให้เขา
โดยที่ที่ร้านเนี่ยไม่มีคนอยู่ ปกติ แล้วรถบรรทุก คันนี้จะจอดห่างจากบริเวณหน้าศาลพระภูมิประมาณสามเมตรไม่ความคิดเราเรา เราคิดยังไง
จอดห่างจากหน้าศาลพระภูมิประมาณสามเมตรแต่คุณเห็นไหมเมื่อสักครู่ค่ะจุดที่รถไฟไหม้เนี่ย คือจุดที่ รถไปจอดปิดหน้าทางเข้าออกศาลพระภูมิทั้งสามศาลนี่แบบนี้เขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
มันอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าไปหาหลักฐานคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในรถมีไฟแช็กหรือเปล่าไม่มีมี power bank หรือไม่ไม่มีไม่มีอะไรที่พอจะเป็นเหตุให้มันเกิดเพลิงลุกไหม้ได้และที่มั่นใจสุดๆเลยนะว่ามันอาถรรพ์แน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณสุภัสรา ยังไงคะ หนึ่งเขายืนยันว่าไม่ได้จอดปิดศาลใช่ไหม แล้วรถจู่ๆมาจอดปิดศาลแบบนี้ เขาบอกว่ามันอาถรรพ์แน่ๆเพราะตอนที่จะไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเขา อืมอืม อ่า
มือไว้แล้วแปลว่ารถมันไม่มีทางไหลมาจอดตรงนี้ได้
ลองฟังหน่อยไหมว่าเจ้าของเขาว่ายังไงค่ะ
คิดว่าจอดบังหน้าศาลเหรอ แล้วก็อาจจะทำให้เพิ่น ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ความคิดเราเราเราคิดยังไง ไม่รู้เหมือนกันครับ งง งงอยู่ใช่ไหม แล้วก็
ได้จอดสภาพอย่างเงี้ย มันคิดว่ามันไหล ไม่ได้จอด
มาเองเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะปกติจะจอดก็จะจอดห่างเนี้ยปิดตรงนี้แหละช่วงนี้แหละครับ แต่ว่าไม่ไปชิดถึง
เห็นไหมเจ้าของร้านยืนยันเลยนะคะ
ว่าปกติไม่ได้จอดรถตรงจุดที่ไฟไหม้
แล้วดึงเบรกมือจอดอีกจุดหนึ่งแล้วรถมันเลื่อนมาได้ยังไง
ดูเจ้าของร้านให้คำตอบนักข่าวก็ยังงงอยู่นะ

ทีนี้พนักงานสอบสวนก็งงเหมือนกัน
ก็บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุว่าเพลิงไหม้ได้อย่างไรนะคะ
เจ้าของร้านเองก็ยืนยันว่าไม่มีใครอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดู
ในร้านไม่มีกล้องวงจรปิดหรอ เนาะ

แล้วก็คงต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี
ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการวางเพลิงอะไรต่อไป